ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งนำคลิปจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
บอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายโดยเพื่อนบ้านรุมทำร้ายด้วยนะฮะ
จนเป็นแผลฟกช้ำทั่วร่างกายไปหมดเลยนะครับใช้รองเท้าตบที่ปากจนปากแตกด้วย
สั้นสีขาวเนี่ยเธอบอกว่าเธอคือผู้เสียหายนี่ฮะ เดี๋ยวดูคนทำร้ายนะฮะ
จะเดินออกมานะครับตรงนี้ฮะนี่ ลูกศรแดงเนี่ยฮะ จังหวะตรงนี้นะครับ
มันมุมกล้องพอดีแล้วก็มีคนวิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ เธอบอกว่าเธอกำลังเดินผ่านบ้าน
คู่กรณีที่มีรถสีบรอนนะฮะจอดอยู่แล้วผู้หญิงสองคนเดินออกมาจากบ้านตรงเข้ามาทำร้าย
ถอดรองเท้ามาตบที่หน้ากับปากเธอด้วยนะครับแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยจะเข้ามาห้าม
แล้วก็กันคู่กรณีผู้เสียหายนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันออกไป นี่ ลูกเด็กเล็กแดงต้อง พากันหลบหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเกิดขึ้นแปดมิถุนายนปีหกสามนะครับตั้งแต่มิถุนายนหกสามนะฮะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คูคตลำลูกกาปทุมธานีนะครับ หญิงสาวคนนี้เนี่ยที่เป็นผู้เสียหายอายุสามสิบหกปี
เอาคลิปมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน สมมุติว่าเธอชื่อน้ำก็แล้วกันนะน้ำเนี่ยบอกว่าเมื่อสี่ปีก่อน
เธอเข้ามาที่อยู่บ้านนี้เนี่ยที่หมู่บ้านแห่งนี้เข้ามาอยู่ใหม่ก็คุยกับเพื่อนบ้านดีไม่มีปัญหาอะไร
จนกระทั่งคู่กรณีรายนี้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านวัยห้าสิบปีมีลูกสาวแล้วก็หลานสาวด้วย
เธอไม่รู้ว่าไปบอกกับหลานสาวอย่างไรก็เลยเกิดเหตุเกิดขึ้นเหตุครั้งแรกเกิดขึ้นเย็น
ที่เธอกับลูกสาวอายุสามขวบชอบมาเดินเล่นในหมู่บ้านถูกหลานสาวคู่กรณีมาแกล้งขี่จักรยานพุ่งเข้ามาแล้วหักหลบ
ตอนนั้นเธอก็ตกใจนะทำแบบนี้หลายครั้งฮะ จนทนไม่ไหวก็เลยไปต่อว่า เขาก็ไปฟ้องป้า ค่ะ
ก็ทะเลาะกันอีก ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ป้าของคู่กรณีเนี่ยพาเพื่อนบ้านห้าคนมายืนด่าเธอหน้าบ้าน
ก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพคูคศแต่ก็ไม่ถึงขั้นแจ้งความยังไม่อยากติดใจเอาความ
จนกระทั่งในคลิปเนี่ยฮะแปดมิถุนายนหกสามเธอกับลูกสาวเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านตามภาพเลยเธอบอก
บ้านเธอกับบ้านคู่กรณีอยู่ติดกันยังไงก็ต้องเดินผ่าน
อยู่ๆป้า แล้วก็คู่กรณีนะแล้วก็ลูกสาวพร้อมกับพวกอีกสองคนกรูเข้ามาทำร้ายเธอ โดยป้าคู่กรณีถึงขั้นถอดรองเท้า อา
ทีนี้เธอบอกไม่ลงบันทึกประจำวันแล้วแจ้งความสพคูคศเลยนะครับ
เธอบอกว่า ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกกับเธอว่าเขาไม่ผิดนะแจ้งความก็ไม่กลัว
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นลูกอายการ ซึ่งตอนนี้ฮะคู่กรณีย้ายออกจากบ้านในหมู่บ้านไปแล้ว
แล้วก็บอกว่าลูกฉันใหญ่ฉันไม่กลัวหรอกคุณไปฟ้องก็ไปฟ้องเลยฉันไม่กลัวลูกฉันเป็นอายการ
พูดแบบนี้ค่ะทำให้เราแบบยิ่งยิ่งโมโห เพราะว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาตีเขา
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าแม่คุณทำอย่างนี้คุณเป็นอายการได้ยังไงอะคะ
คุณไม่มีความยุติธรรมขนาดแม่คุณทำอย่างนี้คุณยังบอกแม่คุณถูก ถูกไหมคะ
ก็อยากให้มาขอโทษอะค่ะเพราะว่าคนเราความเป็นคนยังมีอยู่ไหมความเป็นมนุษย์
ไม่ใช่คุณใช้แต่อารมณ์คุณก็แก่แก่อยู่แล้ว อ่า ยังมาทำเขาขนาดนี้ แล้วยังมาบอกว่าตัวเองไม่ผิด
ผู้เสียหายบอกว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีลูกเป็นอัยการนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
แถวลำลูกกาคลองสองปทุมธานีนะครับลักษณะบ้านเป็นทาวน์โฮมแบบนี้นะครับ ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาอยู่บ้านหัวมุมซอยอยู่ตรงข้ามกันจากนั้นฝั่งผู้เสียหายย้ายออกไปก่อนไปอยู่ซอยอื่นในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ก็มักพาลูกมาเดินเล่นในซอยนี้บ่อยนะฮะเพราะว่าลูกเขาต้องมาวิ่งเล่นกับเด็กที่เป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน
วันเกิดเหตุผู้เสียหายก็พาลูกสาวมาวิ่งเล่นในซอยตามปกติอยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็กรูกันออกมาจากบ้าน
แล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายตามคลิปนะฮะก็ต้องไปช่วยกันแยกนะครับ
พฤติกรรมของฝั่งผู้ก่อเหตุปกติก็อัธยาศัยดีกับทุกคนนะมีคนรู้จักมากหน้าหลายตา
แต่ถ้าใครมีเรื่องกับบ้านนี้เนี่ยเขาจะเอาเรื่องหมด เขาจะไล่เอาเรื่องหมด
ส่วนตัวเลยก็ไม่ส่วนตัวเพื่อนบ้านเองเนี่ยเขาเลยบอกเขาเลยไม่อยากยุ่งด้วย
ค่ะ บ้านนี้จริงๆแล้วเป็นคนยังไงถ้าพูดถึงเขาก็เป็น
เป็นคน friendly ดูแบบ ใส่ใจ ผู้คนแต่ว่า ถ้าเกิดใครไม่ไม่ถูกกับเขาก็จะ
เรียกว่าไงเขาก็จะใส่ยับเลย

ใช่ไหมตามกฎหมายมันก็ผิดอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ไม่คิดจะขอโทษไม่คิดจะเยียวยาอะไรเลย

เพราะเขาจะรู้เรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้

นกเขาก็เลยต้องไปให้ทางสื่อช่วย
เรียกร้องความยุติธรรมให้กลับคืนมา

เราก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมให้นะครับ
ต้องถามทางตำรวจสพคูคศนะครับ
ตำรวจท่านบอกว่าตั้งแต่ผู้เสียหายมาแจ้งความ

ได้เรียกฝั่งผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
นัดฝั่งผู้เสียหายมาร่วมเจรจาหาข้อยุติกันแล้ว

เนื่องจากฝั่งผู้ก่อเหตุยังไงก็ยืนยันว่า

ตามที่ผู้เสียหายเขาเรียกร้องมา
เพราะฉะนั้นเมื่อหาข้อตกลงเจรจายุติกันไม่ได้เนี่ย
ก็คงต้องส่งเรื่องไปยังศาล
เพื่อให้สารท่านตัดสินตามความผิดกันต่อไป